รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

เป็นประธานเผยความพร้อมการจัดการแข่งขัน

จะนำทีมวอเล็กบอลหญิงสี่ชาติในอาเซียนมาแข่งขัน
ประกอบไปด้วยไทยอินโดนีเซียเวียดนามและฟิลิปปินส์
แข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อหาแชมป์
ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้
ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชศรีมา
มีสองทีมตัวแทนประเทศไทยลงแข่ง

ที่อาคารพระศึกษาวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษ
และคืนนี้ห้ามพลาดนะครับกับศึกวันแชมเป็นชิป
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ทุกคู่เป็นการแข่งขันวันซูเปอร์ซีรีส์
จะป้องกันแชมป์วันมวยไทยรุ่นแบนเตอร์เวทครั้งที่สอง
เจอกับบริสเดนวาวผู้ท้าชิงจากฝรั่งเศส

พันพยักษ์จิตเมืองนลและมงคลเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคืนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไปครับ